ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุที่น่าเศร้าเกิดขึ้นนะครับ
เป็นบ้านพักในซอยนวมินยี่สิบสี่นะฮะ

น้องเขามีหลานสาวหลานสาวเนี่ย

ใครต่อใครไม่อยู่บ้านตากับยายก็นอนหลับ
อุ้มหลานเนี่ยเพื่อจะไปอาบน้ำแต่เด็กเนี่ยตกถังน้ำที่สูงหนึ่งร้อยเซนติเมตร
จมลงไปตัวเองก็คือน้องเป็นออทิสติกนะก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
กว่าจะไปตามคนมานะฮะก็ไม่ทันแล้วเด็กเสียชีวิตครับท่านผู้ชมครับ
ตาเป็นห่วงเยอะ
อย่าให้น้ำตาโดนน้องนะน้องจะเป็นห่วง
ที่ท่านเห็นนี่คือพ่อกับแม่ของน้องนะฮะ
คือเด็กที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นเด็กหญิงอายุแปดเดือนนะ
พ่อกับแม่ยังเป็นเยาวชนอยู่นะฮะอายุสิบเจ็ดสิบแปดนะครับ
ยังเรียนหนังสืออยู่พอรู้เหตุการณ์ก็เนี่ยฮะ
กลับมาที่บ้านก็โอ้โห ร้องไห้กันนะครับ
คือลูกยังเล็กมากนะฮะจมน้ำเสียชีวิตนะครับ
บ้านพักอยู่ที่ซอยนวมินยี่สิบสี่นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันนี้ในกรุงเทพนะฮะท้องที่สอนอบึงกลุ่มนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีเด็กตกถังน้ำเสียชีวิตก็มาตรวจสอบนะครับ
เด็กที่เสียชีวิตอายุแปดเดือนชื่อน้องออกัสนะฮะ
ถังน้ำเนี่ยสูงประมาณหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับอยู่ในห้องน้ำหลังบ้าน
ตรงจุดนี้ฮะตำรวจก็ไปตรวจสอบนะครับ
พ่อกับแม่ญาติญาติก็มาให้ข้อมูลนะครับแม่ก็ร้องไห้ตลอดเวลา
นี่ฮะถังน้ำนี่ฮะท่านผู้ชมครับ สูงหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับ
จากการสันนิษฐานก็คือที่บ้านจะมีเด็กผู้หญิงอีกคนนึงอายุสิบห้าปี
เป็นน้องสาวของแม่ของเด็กที่เสียชีวิตก็เท่ากับว่ามีศักดิ์เป็นน้าของเด็ก
แต่ว่าน้องเขาเป็นออทิสติกนะครับ วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้าน
ก็มีตากับยายตากับยายก็นอนหลับอยู่
นะครับ น้องก็เลย อุ้มหลานวัยแปดเดือน ตั้งใจพาไปอาบน้ำที่ห้องน้ำหลังบ้าน
พ่อกับแม่ก็ไม่อยู่ไปโรงเรียน พ่อกับแม่เขาเพิ่งอายุ
จังหวะนั้นพลาดฮะทำหลานตกถังน้ำช่วยไม่ได้ช่วยไม่เป็นเพราะว่าเด็กเป็นออทิสติก
โอ้โห เด็กแปดเดือนนอนคว่ำหน้าอยู่ก้นถังฮะ พอเอาขึ้นมาก็ไม่ทันแล้วครับ ค่ะ

พูดไม่รู้อะไรเลยอะปุ๊บผมก็เข้าไปกระชากออกมาปุ๊บผมก็วิ่งขึ้นไปบนบ้าน ผมไปปลุกยาย พี่พี่สะใภ้ผมอะปุ๊บเขาหลับอยู่เขายังไม่ได้สติ พอเขาได้สติเท่านั้นแหละเขา ช็อกเหมือนกัน
ปกติก็เขาหลับเขาก็จะแบบถ้าประตูหลังบ้านเปิดเขาจะออกมาอย่างนี้
แต่คือว่าไม่มีใครอยู่ เขาก็จะเล่นเขาปุ๊บ
แต่วันนี้ ผมมาผมแบบไม่คาดคิดอะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
นี่ฮะเมื่อช่วงเย็นค่ำนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นบ้านอยู่หลังสุดท้ายของซอยนวมินยี่สิบสี่นะฮะ
วันนี้ก็มีแต่เพื่อนบ้านนะครับเพราะว่าทางครอบครัวเนี่ย
ต้องไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ที่โรงพักนะครับ
ส่วนศพของน้องยังอยู่ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ก็เจอกับชาวชุมชนนี่แหละฮะเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าขณะเกิดเหตุ
แม่ของน้องที่เสียชีวิต โทรมานะเพราะว่าช่วงนั้นแม่เขาไปโรงเรียน
บอกว่าช่วยไปดูลูกให้หน่อยเพราะว่าลูกเนี่ยตกน้ำ
ตอนนั้นคิดว่าตกคลองแถวบ้านปรากฏว่าเอ้า ตกถังน้ำในห้องน้ำที่บ้านนะฮะ
ชาวบ้านแถวนี้เขาก็เสียใจเพราะว่าปกติเด็กแถวนี้ก็จะมีเด็กอยู่สิบกว่าคนอะ
ก็จะวัยโตกันแล้วอย่างมากก็ระวังไม่ให้ตกคลองเล่นน้ำแถวบ้าน
ส่วนน้องที่เสียชีวิตอายุแปดเดือนกำลังเป็นที่รักของคนในชุมชนเลยล่ะ
ตัวนิดเดียวกำลังน่ารักนะครับปรากฏว่าต้องมาเสียชีวิตเพราะเหตุการณ์แบบนี้
คุณแม่เขาเรียนหนังสืออยู่เขาโทรไปหาพี่ไนท์พี่ไนท์บอกว่า
เอ้าช่วยลูกหนูด้วยช่วยลูกหนูด้วยลูกหนูตกน้ำเขาบอกงั้น
ก็เลยว่าเดินไปด้วยคุยโทรศัพท์ไปด้วยไปด้วยอะไร
เสร็จเรียบร้อยหมดไปถึงอ้าว

เขาขึ้นมาแล้วเราไม่รู้ว่าตกตรงไหน
ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่าเขาก็ไปปั๊มหัวใจเราก็
คนแก่เนอะก็ใจไม่ดีแล้ว

เขามาเดินผ่านมาบ้านเรา
เขาก็อุ้มหลานมาหลานก็น่ารักนะ

ใช่ทั้งแม่ ทั้ง สองคนเขาแหละเขาอุ้มมาน่ารัก เคยไปเล่นกับเด็กกับน้อง มาเขามานี่ก็เขาอุ้มมานี่ก็เล่นด้วย ยิ้มน่ารัก ชาวบ้านในชุม
คนก็เลยบอกว่าหวังว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นอุทาหร
สำหรับทุกๆครอบครัวด้วยฮะ บางทีเหตุการณ์ลักษณะแบบไม่คาดคิดแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้นะ ครับ ค่ะ ใช่มันเป็นเรื่องเศร้านะ